โมงสามสิบสองนาทีช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งเป็นชาวอุดรธานีครับ
เขาบอกว่าลูกสาวเขาหายไปสิบสี่ปี
ที่ใช้ชื่อนิรนามว่าสตรีแห่งขุนเขานะครับ
นางเศรษฐินารีเวเนสนายกสมาคมเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักร
เข้าไปพบยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีเพื่อประสานงาน
กรณีที่นางจุมศรีศรีกัญญาอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งอยู่บ้านตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ไปร้องทุกข์ให้ช่วยติดตามหานางลำดวนอามิเทจอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะฮะเพราะว่าเขาเกิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้า
ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายชาวอังกฤษแล้วย้ายถิ่นฐานไปอยู่อังกฤษ
แต่ว่าขาดการติดต่อไปถึงสิบสี่ปีเขาสงสัยลูกเขาตายหรือเปล่า
อาจจะกลายเป็นศพซึ่งเป็นศพที่ไปเจอว่าเป็นศพหญิงนิรนามคนหนึ่ง
เป็นชาวเอเชียที่นักเดินเขาไปพบในภูเขาแห่งหนึ่ง
เป็นอุทยานแห่งชาติยอกเชียร์ตำรวจสันนิษฐานว่า
คงหลงทางแล้วก็หนาวตายมาสิบสี่ปีแล้ว
คือมันเป็นข่าวขึ้นมาค่ะที่ว่าแบบยังไม่รู้ตัวว่าเป็นใคร

ถูกต้องถูกต้องชาวบ้านเรียกศพนี้ว่าสตรีแห่งขุนเขานะครับ
ทีนี้นางเศรษฐินารีบอกว่าสมาคมติดตามเรื่องศพนิรนามมานานแล้ว
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนนางจุมศรีเนี่ยเขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือ
ติดตามลูกสาวให้ซึ่งสมาคมก็ประสานทางการไทย
ให้ช่วยประสานไปยังอังกฤษเพื่อขอตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของศพ
นิรนามสตรีแห่งขุนเขา ว่าจะเป็นลูกสาวที่หายไปเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนหรือไม่
ถ้าใช่ศพนางลำดวนจริงนางจุมศรีต้องการเพียงนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็นำเท่ากระดูกกลับมาให้เธอเท่านั้น
ส่วนสาเหตุเรื่องของการเสียชีวิตจะเป็นการหลงทางและหนาวตายหรือเปล่า
ที่หายไปเนี่ยร่วมกันเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า

นางลำดวนเป็นลูกสาวคนโต
แล้วอย่าร้างกับสามีคนไทย

ต่อมาลูกสาวเขาไปพบรักกับชายชาวอังกฤษ
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

ทั้งคู่แต่งงานกันแต่งงานแบบอีสานด้วย
ลูกสาวเคยบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำด้วย
ตอนไปใหม่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปอยู่ที่อังกฤษ
ทั้งคู่คือสองสามีภรรยาย้ายไปอยู่อังกฤษนะฮะ

จนบัตรนี้สิบสี่ปีแล้วยังไม่ติดต่อกลับมา

ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ถ้าเป็นลูกจริงก็ขอให้ขอให้ได้เอาเท่ากระดูกกลับมาที่บ้านเกิดนะครับ
ขอให้ความหวังที่แม่คนหนึ่งอยากจะเจอลูก
แม้จะเป็นเข้ากระดูกแล้วก็ตามให้เป็นความจริง